ไปดูคลิปภาพเหตุการณ์คนร้ายเข้าไปขโมยเงินในร้านสะดวกซื้อ
แต่จังหวะที่เขาไปยืนที่หลังเคาน์เตอร์เพื่อหยิบเงินเนี่ย
มีลูกค้าไปซื้อของพอดีแล้วจ่ายเงิน
เขาก็ทำเนียนเป็นพนักงานที่เป็นพนักงานเก็บเงิน
แล้วเนียนมากคือกดกึ๊กคือเหมือนเคยทำแบบนี้มาก่อน
ตั้งข้อสังเกตว่าต้องเคยเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อมาก่อน

ซึ่งลูกค้าไม่รู้เลยว่านี่คือโจร

เห็นไหมฮะรู้จักการสแกนรู้จักการจดหน้าอ่า
ดหน้าจอมันต้องกดตรงไหนตึ๊กตึ๊กตึ๊กตึ๊กอ้าว
ลิ้นชักออกมามีเงินออกมานี่ฮะเรียบร้อย
อย่างเดียวที่ผิดคืออะไรไหมคะการแต่งกาย

คือพฤติกรรมมันคือพนักงานเอาง่าย
คือต้องรู้ว่าเขากดแบบนี้ถึงจะทำได้ถูกไหมฮะ

คนร้ายคนนี้บุกเดี่ยวเข้าไปป้นร้านสะดวกซื้อกลางดึก
ก้มเงยอยู่ตอนแรกยังไม่มีคนมา

คือเงินทั้งหมดมันอยู่ในข้างล่างเป็นตู้เซฟ

จังหวะนั้นลูกค้าเดินมาซื้อกาแฟหนึ่งกระป๋องยื่นให้
ลุกขึ้นมาแล้วก็ทำการสแกนเก็บเงิน
ของพนักงานเขาทำกันติดตามพนักงานร้านสะดวกซื้อทั่วไป
นะเรื่องนี้ตำรวจก็ทางด้านของพัน
ตำรวจเอกอภิวัตชัยศรีสุด

นี้เนี่ยจากเหตุการณ์คนร้ายเข้าไปปล้นร้านสะดวกซื้อเนี่ย
ที่บริเวณซอยจรรย์สนิทวงแปดเนี่ยอยู่ที่บางกอกใหญ่บอกว่า
ได้ให้ฝ่ายสืบสวนเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางก่อนและหลังก่อเหตุแล้ว
เพราะว่าคนร้ายเขาเดินข้ามสะพานลอยมาซึ่งจากฝั่งตรงข้ามเนี่ยเดินเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อ
ไปก่อเหตุคนเดียวขณะเข้าไปสั่งให้พนักงานทุกคนไปหลบอยู่ในห้องพักของพนักงานด้านหลังร้าน
ทำให้เราไม่เห็นพนักงานในกล้องวงจรปิดเพราะสั่งให้เขาเข้าไปข้างหลังหมดแล้ว
นั่นหมายความว่าเขาต้องรู้ว่าข้างหลังมันมีห้อง อ่าถูกต้องแล้วเขาก็หยิบเงินอย่างสบายใจตามจุดต่างๆได้เงินไป หมื่นสี่พัน บุหรี่หนึ่งซองไฟแช็กหนึ่งอันนะก่อนทำตัวเป็นปกติออกจากร้านเดินข้ามสะพานลอยกลับไปโบกแท็กซี่สีฟ้าขึ้นไปหลบหนีตามเส้นทางจรัญสนิทวงศ์มุ่งหน้าไปแยกไฟฉายแต่เขามีอาวุธด้วยใช่ไหม ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่าแท็กซี่คันที่มารับนั้นเป็นผู้ร่วมขบวนการหรือเปล่าส่วนพฤติการของเขาเนี่ยเหมือนเป็นการเตรียมการมาก่อน ตอนนี้ยัง
อบไม่ได้ เพราะอยู่ระหว่างการสอบสวนหาข้อเท็จจริง แล้วก็สั่งการให้ฝ่ายสืบสวนติดติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วนะฮะสำหรับคนร้ายลงมือที่ก่อเหตุในครั้งนี้พบว่าเป็นผู้ชายนะฮะรูปร่างผอมๆสูงสักหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีนะฮะแล้วอย่างที่เห็นในภาพเลยสวมเสื้อฮู้ดนะฮะแล้วก็มีหมวกคลุมสีน้ำตาลแดงๆเนี่ยกางเกงขายาวนะแล้วก็มีมีดปลายแหลมยาวสักหนึ่ง
นะครับตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าตัวคนร้ายอยู่นะครับ
ลูกค้ารายนั้นจริงจะว่าเคราะห์ดีก็เคราะห์ดีนะคะ
เพราะว่าคนร้ายมีอาวุธด้วยถูกต้องครับ